โครงการต่างบนถนนถนนพระรามสองอดใจรออีกนิดเดียว

ปีครึ่งก็จะทำให้เสร็จเขาบอกอดใจอีกนิดเดียว
เดี๋ยวไปดูก่อนสภาพการจราจรไอ้ตรงนี้ที่เขาลื้อออกไปเนี่ย

ถนนพระรามสองขาเข้าช่วงกิโลเมตรที่สามสิบสี่เขตอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ
จังหวัดสมุทรสาครเปิดให้จราจรนะครับไปมาได้ตามปกติแล้วนะ
หลังจากกรมทางหลวงปิดถนนเป็นระยะเวลาสองวัน
หรือถอนคานสะพานกลับรถนะครับออก
นอกจากนี้เนี่ยบริเวณหน้างานมีการซ่อมสะพานกลับรถ

บนสะพานยังมีอุปกรณ์ขุดเจาะอยู่ด้านบนนะครับ
ส่วนรอยต่อของคานสะพานที่ลื้อถอนออกไปนะครับ

รอการซ่อมให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิม
ส่วนจุดเชื่อมต่อที่ลื้อถอนคานสะพานออกเนี่ย
เจ้าหน้าที่ใช้เหล็กสี่ต้นด้วยกัน

ค้ำยันไว้เพื่อความแข็งแรงให้กับสะพานที่กำลังลื้อถอน
คือตอนนี้คือพอเปิดให้รถแล่นแล้วเนี่ย ครับ

สะเทือนอาจจะกระทบเขาเลยต้องเอามาค้ำยันเอาไว้
เขาไปเจอว่าแผ่นกั้นขอบทางสะพานต่างระดับ

ตะบนคอกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย

มีลักษณะเหมือนมันจะแตกตกลงมาป่ะ
เขารู้สึก แบบนั้นเขารู้สึก ได้นะประชาชนรู้สึกได้นะครับ ใช่ ใช่
ประชาชนรู้สึกได้นะฮะ
จึงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาตรวจสอบ

ไอ้คานปูนตกลงมาทับรถที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
เหมือน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมฝันร้ายที่ผ่านมาน่ะ
หลังทราบเรื่องเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงสมุทรสาครนะครับ

แผ่นกั้นขอบทางหรือพาราเพชรนะฮะ
เขาเรียกภาระเพชร ทาง ขวานะครับ
ทางขวาของทางขาเข้าสมุทรสาครเนี่ย
มันฉีกออกจากแนวประมาณห้าสิบเซนติเมตร
คอนกรีตแตกล้าวเล็กน้อยสี่แผ่น
โดยมีหนึ่งแผ่นที่ช่วงล่างมันหลุดออกจากตัวยึดนะครับ
เบื้องต้นเร่งลื้อถอนชิ้นส่วนของภารเพชร
ขนาดความยาว หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร
กับความยาว สองจุดห้าศูนย์ เมตร

เอาออกซะก่อนดีดีแล้วล่ะครับ
แล้วรอการนำชิ้นส่วนใหม่มาติดตั้งแทนเพื่อความปลอดภัย
นายประลองยุทธ์กสิวงศ์นะครับ
ท่านภูมิในการแขวงทางหลวงสมุทรสาครเปิดเผยบอกว่า
จากการตรวจสอบคาดว่าสาเหตุมาจากอุบัติเหตุ
มีรถยนต์ที่มีความสูงเกินกว่าที่กำหนดห้าเมตรนะครับ
เข้ามาใช้ทำให้ครูดกับขอบสะพาน
ไม่ใช่เป็นลักษณะที่เกิดความเสียหายลงลึก
โอ้โหคุณครับประชาชนเขาไม่รู้หรอก
เขาเห็นเขาแตกออกมาแบบนี้แล้วกับข่าวที่เกิดขึ้น
เขาไม่รู้หรอกครับว่ามันจะไม่เกิดความเสียหาย
อย่างนั้นคือคนดูเนี่ยเขาไม่ใช่วิศวกรหมด
แต่เขาดูไม่รู้หรอกอันนี้มันแตกมันจะเสียหาย
ไม่เสียหายคุณต้องมาซ่อม คุณต้องมาทำให้ปลอดภัย อืม
อันนี้ผมเข้าใจคุณนะแต่ว่าต้องชี้แจงประชาชนด้วย

จึงนำแผ่นที่เสียหายออกแล้วก็ตรวจสอบแนวสะพาน
ใช้โอกาสนี้นะครับกรมทางหลวงผมฝากเลย
ใช้โอกาสนี้แหละเหมือนไอ้ไฟไหม้สำเพ็ง
ประชาชนเขาดูไปไม่รู้หรอกเฮ้ยหม้อแปลงเก่าไม่เก่าวะ
ใช้งานมายี่สิบห้าปีสามสิบปีก็ดูไม่ออกหรอกครับ
พวกท่านรู้ตรงไหนส้มใช้มานานแล้ว
อันไหนจะเสื่อมอันไหนหรือใกล้จะเสื่อม

บอกโอ๊ยมันหลุดแค่นี้ไม่อันตราย

ใช่คือแล้วอย่ามาพูดว่าเป็นเหตุสุดวิสัยด้วยนะคะ
นี่คืออาจารย์ประเมฆอินทรชุมนุม

ลักษณะที่มันเกิดขึ้นมันคือความประมาทเลย
เพราะมันไม่ใช่ครั้งแรกใช่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น
ลักษณะแบบนี้ถนนเส้นพระรามสองเนี่ยนะคะ
แงนหน้าขึ้นไปเหนือหัวก็เจอไอ้พวกนี้ลงล่างค่ะบนพื้นถนน

ดาวอังคารเรียกพี่อะค่ะพื้น ผิวถนนคือเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ใช่เราเราสามคนจะโดนถามสวน

ทำแต่มันทำให้ปลอดภัยมันทำได้